เรื่องของความเชื่อเขาว่ากันว่างูเงี้ยวเขี้ยวขอเข้าบ้านเนี่ย
อาจจะมาให้โชคให้ลาบใช่ไหม
แต่จะให้คุณไปดูว่างูที่เข้ามาในร้านขายเฟอร์นิเจอร์เหล่านี้

เพราะมันไม่ได้มาหนึ่ง สองหรือเป็นครอบครัว

ฝูง เฮ้ย

จะพาไปดูร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้นะคะ
ชื่อว่าร้านน้องหมิวตั้งอยู่ริมถนนสายแพร่เด่นชัย
หน้าเทศบาลตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่

คือทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
บอกว่ามาช่วยจับงูหน่อยจ้า
เจ้าของร้านเขาเล่าแบบนี้ว่าจุดที่พบงูเนี่ยเป็นตรงจอมปลวกเก่า
ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้านหลังร้านเฟอร์นิเจอร์ของเขา
แล้วคนที่เจองูคนแรกก็คือคนงาน
ไปเจอกับงูตัวสีดำ
นาดใหญ่หนึ่งตัวเลื้อยพลึบเข้าไปที่รู
แล้วสักพักก็พบว่ามีงูเห่า
อีก สามถึงสี่ ตัวเลื้อยออกมาเต็มพื้นเลยคุณ
พูดนี่ไม่เห็นภาพนะแต่ขนลุก

พอพี่กู้ภัยมาถึงเขาทำไงรู้ไหมคุณ
อันนี้คือน้ำมันเบนซินนะคุณผู้ชม
เขาใช้น้ำมันเบนซินเทเข้าไปในรูที่คนงานเห็นว่างูเข้าไป
เข้าไปเหมือนเป็นการไล่มันอะ
งูตัวใหญ่งูเห่าตัวใหญ่มันเลื้อยพุ่งออกมา
พร้อมกับลูกงูอีกสี่ตัว
บอกเลยงานนี้พี่กู้ภัยเขาต้องใช้ความระมัดระวังในการจับมาก

เพราะงูเห่าเป็นงูมีพิษนะคะ ค่ะ
แต่เรื่องยังไม่ได้หมดแค่ตัวแรกและลูกงูอีกสี่นะ
คือคนงานเขายืนยันว่าตัวที่เพิ่งจับไป
ไม่ใช่ตัวที่เขาเห็น
เพราะตัวที่เขาเห็นเป็นงูสีดำ
เขาเชื่อว่าในรูจะต้องมีอีกหลายตัว
และตรงนี้น่าจะเป็นรังของมันด้วย
เอายังไงดีเพื่อความสบายใจของชาวบ้านใช่ไหมคะ
ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยประสานรถดับเพลิงมาเลย
เป็นรถดับเพลิงเทศบาลตะบนแม่จั๊วมากันใหญ่โต
เขานำน้ำมาเพื่อจะฉีดพ่นเข้าไปในรูงูตรงนั้น
แล้วปรากฏว่ารถมาป๊าบรถดับเพลิง
ใช้สายยางฉีดเอาน้ำฉีดเข้าไปในรูงู
คุณรู้ไหมมีลูกงูเห่าหนีน้ำออกมาอีกกว่าสิบตัว
แสดงว่าเป็นรังจริง รวมทั้งหมดที่จับได้มีงูเห่าทั้งหมดสิบหกตัว หกตัว

แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะเราก็ไม่ได้เห็นข้างล่าง
ว่ามันยังหลงเหลืออีกไหม ใช่สำหรับการจับงูสิบหกตัวที่ได้มาแบบนี้
อันนี้คือลูกมันเห็นไหมลูกเด็กเล็กแดงอย่างนี้นะคะ
เขาบอกใช้เวลาจับกันอยู่ห้าชั่วโมง
รื้อร้านไปครึ่งร้านแล้วค่ะคุณ
เพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานได้สะดวกคุณนึกออกป่ะ
เพราะว่ามันต้องแบบโอ้โหมันเป็นงานใหญ่อะนะ
เขาเรียกอะไรดีอะจับไปได้ทั้งหมดอะสิบหกตัวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่าชาวบ้านเขาก็สบายใจขึ้นอะเนาะ
จับออกไปได้สิบหกตัวก็คิดว่ามันอาจจะหมดหรือไม่หมด
อันนี้ไม่รู้ คือวันต่อมาคุณลองนึกภาพดูนะ
คุณจะทำงานทำงานต่ออย่างนี้ยังไง ในเมื่อถ้ามันเคยเจอแล้ว จริง
แล้วยิ่งพื้นที่เนี่ยเป็นจุดที่แบบมันมีซอกมีหลืบมีจุดที่แบบเข้าไปซุกอยู่ตรงนั้นได้อะ
ใช่ไหม ก็ ก็อย่างที่บอกสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือ นะน่าเป็นห่วง
พยายามเคลียร์จุดที่มันดูเหมือนจะรกร้างว่างเปล่า
ที่มันสามารถเข้าไปซ่อนตัวได้พยายามเคลียร์ตรงนั้นออกก่อน
ให้สะอาดสะอ้านนะมันจะได้ไม่ไปซุกตัวทำรังอยู่ในนั้น
เป็นหูเป็นตากันแล้วกันคุณผู้ชม